เรื่องของความแห้งมันก็ตามมา

คุณผู้ชมต้องระวังเรื่องของเหตุการณ์เพลิงไหม้กันด้วย
ช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมาคุณผู้ชมตามภาพที่เห็นเลย

ในท้องที่ของจังหวัดปราจีนบุรี

จนถึงณเวลานี้ยังดับไม่ได้
แล้วก็คาดว่าน่าจะไปดับได้ช่วงบ่ายของวันนี้

มันอัดแท่งขึ้นมานี่มันคือเชื้อเพลิงอย่างดีมากนะฮะตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
มันคือกองกระดาษรีไซเคิลที่มันอัดแท่งมาของโรงงานกระดาษแห่งหนึ่ง
กองเอาไว้บนเนื้อที่ที่เห็นเนี่ยยี่สิบไร่
ในพื้นที่หมู่แปดตำบลหัวว่าอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
เพลิงได้ลุกไหม้จากกองกระดาษแล้วมันก็ขยายไป
ลุกลามลุกลามทั้งหมดคือกระดาษมันก็ติดไฟเป็นอย่างดี
สาเหตุที่มันดับไม่ได้แล้วมันลุกลามคืออะไร
ลมแรงครับลมแรงมากยากแก่การควบคุมให้มันอยู่ในวงจำกัด
มันก็ลุกลามไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะฮะจนณเวลานี้ยังดับไม่ได้

ท่าตูมอบตหนองโพรงและพื้นที่ใกล้เคียงระดมรถดับเพลิงมา
อันนี้ภาพเช้าตรู่ก็ดับยังไม่ได้นะฮะมันอาจจะมอดบางส่วน
แต่มันยังระอุอยู่ใต้กองของกระดาษรีไซเคิลที่มันอัดแท่งมา
นะฮะกู้ภัยก็ไปช่วยกันเป็นกู้ภัยสว่างบำเพ็ญ
ก็ไปฉีดน้ำสกัดไม่ให้มันลุกลามขยายวงกว้างมากกว่านี้นะฮะ
เนื่องจากว่าตรงนี้มันเนื้อที่มันกว้างมากยี่สิบไร่ได้นะฮะ
สุดทางป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสามปราจีนบุรี
ก็ต้องส่งรถดับเพลิงเข้าไปนะฮะส่งคนไปสมทบ
นะฮะดับเพลิงจากหลายพื้นที่เร่งดับเพลิงที่มันยังคุกกลุ่น
อยู่ในกองกระดาษนะครับคาดว่าอีกหลายชั่วโมงคุณผู้ชม
เขาคาดการณ์กันไว้นะอาจจะเป็นช่วงบ่าย
วันนี้แหละอาจจะควบคุมเพลิงได้แต่ความเสียหายเนี่ย
น่าจะมหาศาลยังไม่สามารถประเมินได้